คุณผู้ชมฮะเรามาดูภารกิจที่สำคัญ

เพราะว่าเรื่องของการตรวจหาเชื้อรอไม่ได้
ดังนั้นทั้งอุปกรณ์การตรวจเครื่องมือในการตรวจ

ก็คือปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า

นี่คือไทยรัฐกรุ๊ปจับมือกับพันธมิตรต่างนะฮะ
ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งแสนชุด ให้แก่หน่วยงานแล้วก็กระจายสู่ประชาชนให้ได้ ใช่ค่ะ
ในการที่จะให้มีการตรวจนะครับ
ดังนั้นนะฮะเราก็เลยนี่พอประกาศเจตนารมณ์ไปแล้วนะครับ
ก็เลยมีหน่วยงานต่างที่เข้ามาร่วมสนับสนุน
จนเราต้องเอ่ยถึงหน่วยงานต่างเหล่านั้นนะฮะ
หน่วยงานที่สามก็คือธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน

ใช่ค่ะเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน
ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด

บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
กลุ่มดุสิทธานีนะคะ ครับ
บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด

ยังไม่หมดนะฮะยังมีหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรอีกนะครับ
รวมถึงบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดด้วยนะครับ
และก็เครือไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
รวมแล้วนะฮะสำหรับที่สนับสนุนกัน
ทำให้เกิดงบประมาณขึ้นถึง ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็มาถึงเป้าแล้วนะคุณในการจัดหาซื้อชุดตรวจนะครับ
ได้มากกว่า หนึ่งแสนชุด

ที่จะจัดหาชุดตรวจได้มากกว่านี้
เดินหน้าให้ไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด
ดังนั้นผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนได้นะครับ
โดยโอนเงินมาที่บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สาขาถนนวิภาวดีรังสิต
บัญชีกระแสรายวันเลขที่
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
อย่างที่บอกไปว่าเจตนารมณ์ของเราก็คือในการที่จะ
เพื่อที่จะให้การตรวจหาเชื้อซึ่งรอไม่ได้จริงเนี่ย
ให้มันมีคุณภาพมีอุปกรณ์มีเครื่องมือสำคัญ
นี่แหละครับจึงเกิดโครงการนี้
ขอบคุณด้วยหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรแล้วก็สนับสนุนในโครงการนะครับ